ปั๊มน้ำมันริมถนนสระบุรีหล่มศักดิ์ที่เพชรชบูรณ์
วัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกกันมาหลายสิบคนมาก
แล้วก็ตะลุมบอลกันแบบโอ้โหชนละมุนมาก
มีเสียงตะโกนห้ามห้ามเท่าไหร่ไม่มีใครหยุดเลย

นี่ค่ะก็จะมีเสียงผู้หญิง
พยายามตะโกนร้องตะโกนห้ามให้หยุด
ก็คือเป็นผู้หญิงที่มากับกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้นะคะ
แล้วก็ถ้าสังเกตดีจะเห็นว่ามีผู้ชาย
ที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดง
ถืออาวุธอะไรก็ไม่รู้ค่ะ

คนที่ใส่เสื้อสีดำก็คือเป็นอีกฝั่งหนึ่งอะนะ

ตามโพสต์นี้นะคะเขาบอกว่ากลุ่มนี้
ไปเที่ยวงานงิ้วประจำปี

เที่ยวเสร็จไม่รู้ยังไงอารมณ์ไหนมาตีกันอยู่ในปั๊มน้ำมัน

สงสารพ่อแม่นะของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

สงสารพ่อแม่นะที่เนี่ยลูกหลานเนี่ยไปเที่ยวงาน

เที่ยวงานเสร็จทำไมต้องมายกพวกตีกันด้วยนะคะ

ไปที่จุดเกิดเหตุตามปั๊มน้ำมันตามภาพนี้เลย

นี่นี่ไปฟาดฝั่งตรงข้ามเขา นี่ถ้าเราไปเติมน้ำมันอยู่นี่เรา
คือเราไม่กล้าลงจากรถค่ะไม่กล้าขับรถออกด้วยค่ะ

น้ำมันเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะคะ
มันก็เลยเห็นว่าทำอะไรไปตีอะไรกันมีเรื่องอะไรกันอย่างนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะหลังจากเกิดเหตุหลังจากเราเห็นคลิปภาพนี้
เราก็ไปตรวจสอบปั๊มน้ำมันนี้นะคะ
หลังจากเนี่ยวัยรุ่นตีกันเนี่ยก็มีเศษขวดก้อนหินกระจายเต็มเลย

หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะเศษแก้วก้อนหินเต็มพื้นเลยนะคะ
ก็คาดว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้กลับจากเที่ยวงานงิ้ว

ตั้งแต่ในงานหรือพวกเดียวกันเอง
ทะเลาะกันหลังจากดื่มเหล้าจนเมาอันนี้ไม่แน่ใจค่ะครับ

ตี เครื่องขวดกันหน้าห้องน้ำ
ถังขยะก็ล้มไป ถังนึง
มาก็เห็นร่องรอยขวดแตกขวดแดงขวดเหล้าอะครับ

ใจอะไรกันไม่งั้นก็มาเจอกัน

จะเป็นคงเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นอารมณ์ร้อน

ทีมข่าวก็ไปคุยกับตำรวจสพนไผ่ด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แต่ตามภาพนี้ค่ะตำรวจเองก็ได้รับแจ้งแหละ
มีวัยรุ่นยกพวกตีกันอยู่ในปั๊ม
แต่พอตำรวจไปถึงวัยรุ่นกลุ่มนี้แยกย้ายกันหลบหนีไปหมดแล้ว
จนถึงขณะนี้ก็ไม่มีใครมาแจ้งความร้องทุกข์
ไม่มีคนเจ็บมาแจ้งความเอาเรื่องอะไรกัน
ตำรวจก็เลยไม่รู้จะไปดำเนินคดีอะไรกับใครยังไง อ่า
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มความเข้มข้นตรวจรา
ตามสถานที่ต่างให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
หลายครั้งที่เราเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้
กลายเป็นว่าไม่มีคนเจ็บไปแจ้งความ
ไม่มีใครเอาเรื่องมันก็ปล่อยผ่านไป

ปั๊มก็ควรจะไปแจ้งว่าถ้าเกิดมันมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นที่ปั๊มนะ
คือต่อให้ไม่เสียหายปรับมากปรับน้อย
ต้องให้พวกมันรู้บ้างว่าเออเฮ้ยอย่างนี้เนี่ย

ไม่อย่างนั้นกลัวจะไม่เข็ดแล้วไปก่อเหตุกันซ้ำไปตีกันตามนั้นตามนี้ นะ